จะพาคุณผู้ชมไปที่ราชบุรีนะคะ

หน้าตาก็น่ารับประทานไส้ก็แน่น
แถมชื่อก็น่ารับประทานด้วย
โตเกียวหวานหวานจ้า ไปจ้า
ไปจ้าไปร้านโตเกียวหวาน

ชื่อร้านนี้ก็บ่งบอกแล้วว่า
ไส้ของเขาจะต้องหวานอร่อยแน่นอน

ไม่ว่าจะเป็นไส้เนยนม
ไส้ครีมไส้ฝอยทอง

หมูหยองปูอัดโอ้ยมีสารพัด

มีทั้งคาวทั้งหวานสารพัดเลยนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นลักษณะเหมือนแบบรถเข็นเนอะ

เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ไปตลอดตลอดไปแต่ละที่

ขอซื้อขอหากินหน่อยเด็กก็ชอบ

แต่ที่เขาติดอกติดใจไม่ใช่แค่
รสชาติดีไส้เยอะ

แต่เขายังชื่นชอบในแม่ค้าด้วย
แม่ค้าเนี่ยเขามีประวัตินะ
เขามีสตอรี่ที่น่าสนใจมาก

แม่ชื่อหวานเหมือนชื่อขนมเลยเนี่ยนะคะ
น้องหวานบอกว่าอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่อายุ

ต้องดิ้นรนส่งตัวเองเรียน

น้องหวานเคยทำอาชีพมาหลากหลายด้วยนะ

ไปเรียนวิชาทำขนมโตเกียวมา
แล้วก็เอามาขายจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับหลายหลายคนลูกค้าได้ฟังเรื่องราวความ
เลยนะคะใครที่อยากจะไปอุดหนุนน้องน้ำหวานนะคะบอกพี่กัดกันหน่อย
ขายอยู่หลายที่บริเวณปั๊มน้ำมันเชลนะคะ
ขายตั้งแต่เวลาห้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
หลังจากนั้นหกโมงเย็นถึงสามทุ่มจะไปขายแถวไฟแดง
ไฟแดง ดิฉันอยากกินไฟแดงแยกค่ายหลวงเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง ไฟแดง
แล้วนอกจากนี้นะคะยังรับงานไปด้านนอกสถานที่ด้วย
หรือว่าเข้าไปในเฟซบุ๊คคุณสุภรดาคากิได้นะจ๊ะ
นี่เป็นยังไงเป็นยังไงจริงความอร่อยของเมนูอาหารแต่ละอย่าง
บางทีมันไม่ได้บ่งบอกด้วยหน้าตาของร้านที่ยิ่งใหญ่นะคะ
หรือว่ารู้ขนาดไหนอยู่ในพื้นที่แพงขนาดไหน
บางทีร้านธรรมดาเล็กแบบนี้แหละแต่ความอร่อยก็มี
และที่สำคัญคือเรื่องราวของคนขาย
เขาทำด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นแบบนี้มันก็น่าสนับสนุนเนาะ